หันไปปลูกพืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่นนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
พระองค์ทรงให้มีการก่อตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขางขึ้นมา
รวมทั้งมูลนิธิโครงการหลวงครับเพื่อศึกษาคิดค้นแล้วก็วิจัย
ในการปลูกพืชนั้นให้ประสบความสำเร็จติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ไร่สตรอเบอรี่กว่าสิบไร่บนดอยอ่างขางของชาวไทยภูเขาเผ่าปะลอง
หมู่บ้านนอแล อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่
ที่ได้รับการส่งเสริมจากเจ้าหน้าที่สถานีเกษตรหลวงอ่างค้าง
ซึ่งในอดีตพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นภูเขาหัวโล้นพื้นที่โล่งเตียน
จากการแพ่วถางป่าเพื่อปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย
จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เสด็จประพาสต้นบนดอยอ่างค้าง เพื่อเยี่ยมราษฎรที่เป็นชาวไทยภูเขา
ด้วยทรงเห็นว่าชาวเขามีการปลูกฝิ่นและมีสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น
ประกอบกับการเก็บท้อพื้นเมือง ซึ่งมีลูกเล็กไม่ได้ราคาเท่าการปลูกฝิ่น
จึงมีพระราชดำริก่อตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างค้าง
และมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อค้นคว้าและวิจัยพันธุ์พืชบนพื้นที่สูง
ภายใต้พระราชดำริให้ช่วยชาวเขาช่วยตนเอง
ต้นพีชหรือท้อที่กำลังผลัดใบและเตรียมออกผลในเดือนมีนาคมของทุกปี
เป็นผลการทดลองและขยายพันธุ์ไม้ผลของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
ซึ่งความยากลำบากในการวิจัยเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะแก่การเพาะปลูกบนที่สูง
จากระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร ไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องใช้เวลา
นัททวีมาบางครุนักวิจัยไม้ผลที่ทำงานที่นี่มากว่าสิบปีเล่าว่า
กว่าจะวิจัยพันไม้ที่สมบูรณ์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร ต้องใช้เวลานานนับสิบปี
ความอดทนความขยันหมั่นเพียรและความเอาใจใส่จึงเป็นสิ่งสำคัญ
โดยมีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นต้นแบบ แม้ทุกวันนี้จะทำงานปิดทองหลังพระ
เบื้องหลังเมล็ดพันไม้ผลทุกชนิดที่นี่ก็ตาม
ถ้าเป็นพวกไม้ยืนต้นก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสิบปีกว่าจะได้ หนึ่งพัน ออกไว้ส่งเสริมครับ
ตั้งแต่เราเริ่มเอาพันธุ์เข้ามาปลูกทดสอบประเมิน
ประเมินเสร็จเราก็ต้องมา ทดสอบซ้ำในเชิงในเชิงผลิตว่ามันยังมีศักยภาพดีอยู่หรือเปล่า
เหมือนในแปลงเล็กในแปลงวิจัยหรือเปล่า
ถ้าประเมินในแปลงที่มันอยู่ในเชิงผลิตแปลงผืนใหญ่แล้วมันยังมีศักยภาพดีถึงจะไปส่งเสริมได้
ก็ราวประมาณสิบปีครับ ถึงจะออกไปถึงชาวบ้านได้
ก็คงจะตั้งใจทำงานถวายท่านอย่างเต็มที่ถึงแม้วันนี้ไม่มีแล้ว ก็ก็คงจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ
ตอบแทนที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยในหลวง ง่ายมากเลยคำตอบเดียวเลย
ถ้าไม่มีท่านก็คงไม่ได้อยู่ตรงนี้ถ้า ไม่งั้นก็คงไม่มีแรงอยู่ตรงนี้ครับ
ท่านทำงานมาค่อนข้าง เยอะมากๆทั้งที่เราเห็นแล้วก็ อีกเยอะ
ที่หลายๆคนไม่เคยเห็น เราทำแค่นี้มัน มันแค่นิดเดียวครับ ไม่ได้เหนื่อยมากขนาดนั้น ไม่ได้เทียบพระองค์ท่านได้เลย
ขั้นตอนการคัดพันธุ์และประเมินคุณภาพผลของแต่ละพันธุ์จะเริ่มจากการสุ่มตัวอย่างออกมา สี่ถึงห้า ผล
เพื่อวัดขนาด น้ำหนัก และความหนาแน่นของเนื้อ
แล้วใส่กรดทดสอบความหวาน เพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐาน
ก่อนนำเมล็ดพันธุ์ไปส่งเสริมให้กับชาวเขาบนดอยสูง
ประเสริฐอินทราอายุ หกสิบ ปี
เจ้าหน้าที่ส่งเสริมพืชไร่สถานีเกษตรหลวงอ่างค้าง ที่ทำงานที่นี่มากว่า สามสิบ ปี
ยังไม่เคยลืมวินาทีที่ครั้งหนึ่งเคยถวายรายงานความคืบหน้าการปลูกพืชไร่บนที่สูง
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาติดตามผลงานวิจัยพืชไร่เพื่อพัฒนาชาวไทยภูเขา
ซึ่งในวันนี้เขาก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสวนของพ่อ
และตั้งปณิธานว่าจะรับใช้เบื้องพระยุคลบาทตลอดไป
ผมภูมิใจมากที่เข้ามาใช้ เบื้องพระยุคลบาทนะว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะเป็นเกียรติของครอบครัวครอบครัวผมนะแล้วก็ ญาติพี่น้อง
ผมมีของผมว่า ถึงแม้ ถึงแม้แดดจะร้อนลูกก็จะทน
จะหนาวเย็นลูกก็จะอด ฝนจะตกมากลูกจะรักษาต้นไม้ของพ่อให้ดีครับ
ตอนนั้นผมออก ออกไปตรวจแปลง ผมทราบข่าว เก็บสี่โมงแล้วครับ
เพราะว่าเพราะว่าข่าวนี้ออกจากทีวีใช่ไหมผมอยู่ในแปลงผมไม่ผมไม่ได้ดู
พอดีเพื่อน เพื่อนเขา วิทยุไปหาว่า ตอนนี้พ่อมาอยู่แล้วนะอะไรประมาณ
ช่วงระยะวันที่ที่ที่ท่านที่ท่านพระองค์จากไป สวรรคต คือ ทุกคน พูดง่ายๆว่า ต่างคนต่างก้มหน้าครับ

แล้วก็ก้มหน้าหมายความว่าคิดอะไรไม่ออก เพราะว่า พื้นที่ที่เราอยู่นะพระองค์มาเสด็จมาตลอด ที่เราอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกับเป็นบ้านของพ่อ ผมก็คือผู้ดูแลสวนของพ่อครับ
กว่า สี่สิบเจ็ด ปีไม่มีใครเคยคิดว่าไร่ฝิ่นที่มีอย่างดาษดื่นบนพื้นที่ราบสูงทางภาคเหนือจะหายไป
พื้นที่ที่เคยเป็นไร่ฝิ่นกลับกลายเป็นพืชผักผลไม้เมืองหนาว ท่ามกลางป่าไม้เขียวชอุ่ม
เช่นเดียวกันกับชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่อยของชาวไทยภูเขา
ปัจจุบันสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สามารถวิจัยพืชผักเมืองหนาว รวมถึงไม้ดอกไม้ประดับกว่าร้อยชนิด
และยังคงทำหน้าที่สืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในการค้นคว้าวิจัยปรับปรุงพันไม้เมืองหนาว
ส่งต่อเมล็ดพันธุ์ของพ่อ เพื่อส่งเสริมแก่เกษตรกรชาวไทยภูเขา ให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างผาสุกตราบนานเท่านาน